หมอลำสาวผู้ดีกันต่อ

ล่าสุดมีข่าวอีกแล้ว

ทำไมเอาลูกทำมาหากิน
ลูกยังเล็กอยู่เอามาช่วยทำมาหากินทำไมอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าตอนนี้นะคะก็อย่างที่ทราบ
คุณแม่แพรวเนี่ยเขาทำธุรกิจขายของออนไลน์

เขาก็ทำไลฟ์สดอะไรของเขาไปทุกวันค่ะ
แต่เพราะเอิญว่าเจอดราม่าค่ะบางคนก็บอกว่า
ลูกสาวน้องนาริตายังเล็กอยู่เลยสองขวบกว่า
ทำไมต้องออกมานั่งลงนั่งไลค์ดึกดื่นด้วยเลยค่ะคุณผู้ชม

มีน้องนาริตะมาอยู่ในคลิปเนี่ยค่ะช่วยขายของด้วยนะคะ
แล้วบางทีน้องก็อาจจะแบบสนอะไรของน้องนี่แหละค่ะ
โดนชาวเน็ตก็เมาส์ต่างนานานะคะว่า
เอาลูกสาวมาช่วยขายของไม่สงสารลูกบ้างเหรอ

เวลานี้ดึกขนาดนี้เด็กควรนอนได้แล้ว
ล่าสุดนะคะเราก็เจอตัวทั้งสองคนนะคะ
ก็เลยอัปเดตถึงประเด็นดังกล่าวสักหน่อยค่ะ
ซึ่งทั้งคู่ก็บอกเลยนะคะในฐานะของคนเป็นพ่อเนี่ย

ก็แค่อยากจะสอนให้ปลูกฝังให้ลูกนะคะ

รู้จักช่วยพ่อช่วยแม่ตั้งแต่เล็กเนี่ยค่ะ
ตอนนี้สินค้าหรือแบรนด์ต่างก็ทำใส่เป็นชื่อลูกไปหมดนะคะ

เราทำงานอยู่หน้าสื่อโซเชียลอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
เหมือนเรานำเสนอเอฟซีอยู่แล้ว
ปกติเราไม่มีลูกแต่เราก็นำเสนอตัวเราเองอยู่แล้ว
ใช่ไหมล่ะเราก็ทำคลิปทำอะไรไป
แต่พอเรามีลูกปั๊บอะอุ๊ย

ลูกฉันใครก็ลูกใครใครก็รักลูกตัวเอง

ใช่ไหมล่ะบางคนจะมองว่าเอาลูกเราไปหากิน

เหมือนเราก็อยากให้น้องฝึกทำมาหากินตั้งแต่เด็กด้วย
และสังเกตดูเวลาที่เราทำแบรนด์ออกมาแต่ละอันเนี่ย
เราพยายามจะใส่ชื่อเขาน้องนาริตะน้องนาริตะ
การทำมาหากินคือก็อย่างว่าเนอะ
คนเราก็ต้องทำมาหากินแต่เราก็ปูทางให้ลูกเรา
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นของเขา แมนเข้าใจ หมอลำเสียงเพี้ยนเนี่ยเข้าใจเลยเอ่ย ใช่รู้แล้วจะอยู่คณะไหน พบกับสาวน้อยเสียงเพี้ยนเตลิดเตลิด ได้ไหม อืมเสียงเพี้ยนคือคุณนะ อ่า เออ เราอย่าห้ามเขาให้เขาไปให้สุดทางความสุขเขาเขาพูด เพี้ยนจริง เขาเข้าใจด้วยนะเขาเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เหมือนกับว่าเขามีลูก แต่ชีวิตจริงมดลูกยังไม่มีเลยเออ